ยังต่อเนื่องกับประเด็นเรื่องของข่าวฆ่าหันศพนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านของเจ้าของรีสอร์ทที่เกิดเหตุฆ่าหันศพน้องแอ๋ม

เปรี้ยวเข้ามาพักจริงแต่ว่าพักเพียงแค่ชั่วโมงเดียว

อยากจะให้จับกลุ่มเปรี้ยวให้ได้เพื่อที่จะได้ให้ความจริงนั้นเปิดเผยค่ะ
ส่วนผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านแจ้
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก่อเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
พบว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปิดเงียบ
ขณะที่เพื่อนบ้านระบุบอกว่านี่เป็นบ้านของแจ้จริง
แต่ว่านานครั้งถึงจะกลับมาบ้านหลังนี้

ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าหันศพแอม

บ้านหลังนี้เป็นบ้านเกิดของแจ้ตามทะเบียนบ้าน
แต่พอโตขึ้นแจ้ก็ย้ายไปเช่าห้อง
บ้านหลังนี้จึงมีเพียงผู้เป็นพ่อที่อยู่เท่านั้นและนานๆครั้งแจ้ถึงจะกลับมาค่ะ
เงียบ แต่เปรี้ยวก็คือไม่ได้มาอยู่นี่ไม่ไม่ไม่ได้มานานแล้ว
และจากการสอบถามเพื่อนบ้านอีกคนที่เห็นแจ้มาตั้งแต่เด็กนะคะ
ก็บอกว่าช่วงที่แจ้เรียนมต้นมักจะมีเพื่อนแวะเวียนไปที่บ้านหลายคน
พอจบมสามแจ้ก็ออกจากบ้านไปมีสามีคนแรก
จากนั้นก็ไม่ค่อยเห็นกลับมาที่บ้านหลังนี้
แต่ทราบว่าไปเช่าห้องอยู่กับสามีคนที่สอง
เป็นคนที่แบบว่าบ่ฟังความไปไหนมันก็ออกจากบ้าน ตลอดมันบ่อยู่ในบ้านเลย แล้วตอนตอน น้องออกไป
ยายไปอยู่ข้างนอกนี่ช่วงมันป๊ากับผัวผู้แรก
ผัวผู้แรกมันบ่มีลูกนำกันดอก
มันไม่ได้พูดสองนี่แหละมันเลยมีลูกน้ำกัน ก็เลยให้เขาเลี้ยงไว้ ให้ใครเลี้ยงคะ?
เพื่อนบ้านก็ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนเด็กนั้นแจ้เป็นเด็กเงียบแต่ก็ชอบเที่ยวสังสรรค์
อดคล้องกับคำบอกเล่าจากเพื่อนค่ะ ที่เมื่อวานนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปที่บ้านหลังดังกล่าว
แต่ว่าเบื้องต้นไม่เจอพ่อของผู้ต้องหาเช่นกันนะคะ
ส่วนทางด้านเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งนายวศินให้การบอกว่า
เปรี้ยวไปหั่นศพน้องแอ๋มในสถานที่แห่งนี้
โดยเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้ามีผู้หญิงเดินเข้ามาขอเปิดห้อง
เพียงแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ออกไปและไม่ได้กลับมาอีก
ค่าห้องก็ไม่ได้จ่ายค่ะจึงเข้าไปตรวจสอบภายในห้องดังกล่าว
แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดจึงเปิดให้แขกพักต่อทันที
คะแล้วเขาอาบน้ำแต่งตัวกันอะแต่งตัวออกไปสวยอะนะ อ่าออกไปข้างนอกอะ พี่ก็บอกว่าประมาณชั่วโมงกว่า หรือว่าไม่ถึงด้วยซ้ำนะพี่ว่านะประมาณนั้นน่ะ
หลังจากที่เขาออกไปแล้วพี่เข้าไปเปิดห้องดูที่นอนสะอาด
ไม่มีการลื้อไม่มีการนอนห้องน้ำสะอาดทุกอย่าง
เป็นปกติทุกอย่างว่างั้นเถอะไม่มี
ไม่มีไม่มีกองเลือดไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรเลย

ไม่มีจ้ะไม่มีเลย

ที่ผิดปกติ ก็คือผิดผิดปกติก็คือว่าอ่างของพี่เนี่ย มันมัน
มันหักลงตรงเหล็กอะนะ
แล้วเขาก็เอาไอ้เนี่ยไปดันไว้ไอ้ถังขยะของพี่น่ะ

พี่ก็เลยบอกว่าเออมันคงเมา
น้องพวกนี้คงพักเพราะว่าเขามาแต่เช้ากัน
คงเมากันมาแล้วก็รีบไปงานต่ออะไรอย่างนี้
แล้วพอเขาออกไปพี่ก็ดูเวลาอยู่ว่า
เออไปนานแล้วเนอะเงินก็ยังไม่โอนมาให้
ถูกไหมคะอ่าหลังหลัง
หลังที่เขาจะออกไปเขาเดินมาหากลับมาหาพี่เปิ้ลนะ
กลับมาแล้วก็มาบอกว่าพี่คะหนูขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
หนูจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวหนูโอนมาให้นะคะ

นอกจากนี้ค่ะทางเจ้าของรีสอร์ทบอกด้วยว่าอยากให้จับเปรี้ยวให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าอยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในรีสอร์ทหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางรีสอร์ทก็ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกค้าเข้าไปใช้บริการลดลงเพราะว่ากลัว
รายได้ก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ